อยู่เรียงกันต่อกันก็เลยกลายเป็นร่องนั่นเองนะคะ
ช่วงบ่ายจนถึงข้ามฝนจะเริ่มตกตามแนวพื้นที่ที่ได้กล่าวไป
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้ระวังเรื่องคลื่นนะคะ
ยังคงสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ไปดูวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานกันหน่อย

ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
น้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นค่ะ
ชาวบ้านก็เลยกลับมาประกอบอาชีพประมง
สามารถจับปลาสร้างรายได้ได้มากขึ้น
แน่นอนค่ะปลาน้ำจืดนี้เป็นที่นิยมนะคะ
ชาวประมงหาปลาสดมาวางขายก็มีทั้งปลาเนื้ออ่อน

และสารพัดปลาน้ำจืดสดตัวใหญ่วางขายกันแบบนี้

ที่ทานของสดชาวประมงก็มีรายได้กันทั่วหน้านะคะ
ขณะที่หลายจังหวัดในภาคอีสานฝนตก
แต่ว่าพื้นที่ลำห้วยสันอำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคาม

ชาวบ้านบอกไม่มีน้ำมาผลิตปลาปลามากว่าสามปีแล้วค่ะ

ไปอาศัยใช้น้ำจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่อยู่ห่างออกไปสองกิโลเมตร
หรือบางบ้านพอมีกำลังหน่อยก็ซื้อน้ำมาดื่มมากิน
ชาวบ้านนนจานบอกเดือดร้อนมากเลยค่ะ

อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหรือว่าขุดเจาะบาดาน

อันนี้ก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะคะ
ผู้นำชุมชนผู้ปกครองท้องถิ่น
ขุดบ่อเอาไว้เดี๋ยวปีนี้ฝนมาเมื่อไหร่ก็จะได้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นกันด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของท้องทะเลแบบนี้นี่ถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญของโลกนะคะ

ง่ายเลยไม่ทิ้งขยะลงพื้นที่ลงถนนลงทะเลนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยววานจะมาเกยตื้นแล้วค่ะ